ตอนนี้เลยทำให้บรรดาผู้สังเกตการณ์เริ่มประเมินสถานการณ์นะครับว่า
ทั้งหมดทั้งปวงนี้อาจจะไม่มีอีกทั้งสามคนนี้อาจจะไม่มีใคร
ได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนหรือว่าเกินครึ่งหนึ่งของคณะผู้แทนทั้งหมด
และถ้าหลังจากนั้นถ้าไม่มีใครได้ครึ่งหนึ่ง

เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
ถึงแม้ทรัมป์ยังคงมีคะแนนนำคู่แข่ง
แต่ความพ่ายแพ้ล่าสุดในรัฐโอไฮโอซึ่งเป็นรัฐใหญ่
รวมถึงกระแสต่อต้านทรัมป์จากสมาชิกระดับสูงภายในพรรคริพับลิกัน
ทำให้นักวิเคราะห์การเมืองสหรัฐมองว่า
มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดโบรกเกอร์คอนเวนชั่นในพรรครีพับลิกัน
นั่นคือไม่มีผู้สมัครคนไหนได้เสียงสนับสนุนข้างมาก
จากคณะผู้แทนมากเกินกึ่งหนึ่ง
หรือมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เสียงจากการหยั่งเสียงขั้นต้น
จนทำให้ต้องมีการเลือกตัวแทนพักขึ้นในการประชุมใหญ่

ก็จะทำให้เกิดกระบวนการโน้มน้าวของล็อบบี้ยิสต์
อาจทำให้คณะผู้แทนบางคนมีสิทธิ์เปลี่ยนใจ
ลงคะแนนให้ผู้สมัครคนอื่นได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปลี่ยนใจของคณะผู้แทน

ซึ่งตัวเองเป็นคณะผู้แทนอนุญาตหรือไม่
และแน่นอนว่าสมาชิกระดับสูงของพักรีพับลิกัน
จะพยายามใช้โอกาสนี้สกัดกั้นทรัมป์จากตำแหน่งตัวแทนพัก

โบรกเกอร์คอนเวนชั่นเกิดขึ้นเป็นปกติทั้งในสองพักใหญ่
เนื่องจากไม่มีกฎที่ผูกมัดแน่นอน
ให้คณะผู้แทนต้องสนับสนุนผู้สมัคร
คนที่ได้ชัยชนะจากการหยั่งเสียงขั้นต้นในรัฐของตัวเองเท่านั้น
โรเกอร์คอนเวนชั่นครั้งล่าสุดของพรรครีพับลิกัน

โทมัสดิวีผู้ว่าการรัฐนิวยอร์ก

หลังคณะผู้แทนต้องลงคะแนนในที่ประชุมใหญ่ของพักถึงสามรอบ
ขณะที่การเกิดโบรกเกอร์คอนเวนชั่นครั้งล่าสุดของเดโมแครต

หลังจากนั้นในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
มีการปฏิรูปโดยกำหนดให้คณะผู้แทนต้องลงคะแนนให้ผู้ที่ได้ชัยชนะ
จากการยังเสียงขั้นต้นของรัฐ
ทำให้การจะเปลี่ยนใจลงคะแนนให้ผู้สมัครคนอื่นทำได้ยากขึ้น
ขณะที่ตอนนี้ทรัมป์ถือเป็นผู้สมัครจากริพับลิกันเพียงคนเดียว
ที่ดูจะมีความเป็นไปได้ที่จะได้คณะผู้แทน
จำนวนใกล้เคียง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เสียงมากที่สุด
แต่หากทรัมป์ไม่ได้เสียงสนับสนุนตามเป้า
และอาจทำให้เกิดโบรกเกอร์คอนเวนชั่นตามมา
ก็จะทำให้รีพับลิกันต้องเผชิญความเสี่ยงต่อความแตกแยกภายในพัก
รวมถึงหากตัวแทนที่ได้จากโบรกเกอร์คอนเวนชั่น
เป็นผู้ที่ได้รับการหนุนหลังจากสมาชิกอาวุโสของพัก
ซึ่งไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์ที่ประชาชน
โดยเฉพาะกลุ่มรากย่าเป็นผู้เลือก
ก็อาจส่งผลกระทบต่อความศรัทธาต่อพัก
ในผู้สนับสนุนบางกลุ่มด้วยเช่นกัน
นี่จึงถือเป็นเดิมพันธุ์ที่สูงยิ่งของริพับลิกัน
ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน